เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับเป็น ยี่สิบ ชั่วโมงที่ลุ้นระทึกมาก
เพราะว่าคนก่อเหตุเขามีปืนอยู่ในมือแล้วเขาเป็นทหาร

ขับรถแหกด่านจากฝั่งเพื่อนบ้านกัมพูชาเข้ามาที่ฝั่งไทย
แล้วใครกล่อมก็ไม่ยอมหยุดถือปืนแล้วมีกระสุนเต็มแม็กซ์
และขึ้นลำกล้องแล้วพร้อมยิง
สุดท้ายเหตุการณ์จบลงเมื่อตอนบ่าย๒
จบยังไงเรื่องนี้ไปดูวินาทีการเข้าชาร์จตัวคนนี้ฮะ
คุณผู้ชมครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วเดี๋ยวผมกำลังจะไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกันนะฮะ
เหตุการณ์มันสิ้นสุดประมาณสักช่วงบ่ายสองวันนี้
รวมแล้ว ยี่สิบ ชั่วโมงนับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขาขับรถแหกด่านเข้ามาในฝั่งไทย
ครับคนก่อเหตุเป็นทหารครับยศพันเอก
ชื่อว่าพันเอกซกบานพอครับ
เป็นนายทหารประจำกระทรวงของรัฐบาลกัมพูชาคลั่งครับ
ขับรถแหกด่านมาแล้วก็ถือปืนสั้นพกติดตัวตลอดเวลา
มาจบที่แถวอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
เรียงเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์ไปพร้อมกันแบบนี้
คุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกับผมนะครับ
โมงเย็นเมื่อวานนี้พันเอกซกเนี่ยขับรถฮัมวี่เหมือนรถทหารนะฮะ
รถทหารกัมพูชานี่ครับคุณผู้ชมครับ
ขับรถทหารคันนี้นะครับขับแหกด่านผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน
เป็นภาพวงจรปิดฮะขับแหกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ
ตรงนั้นเป็นด่านผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาด
ตรงจุดนี้ฮะนี่นี่ขับมาด้วยความเร็วไม่ชะลอไม่อะไรเลย
อันนี้นี่ตบมือแล้วโบกแล้วชาวบ้านโบกไม่หยุดครับ
ไปเลยนะคะ ไปเลยครับแหกด่านไปเลยครับจากคลองหาดสระแก้ว
แล้วไม่ได้ขออนุญาตด้วยจู่ๆคุณขับมาแบบนี้
ใช้ความเร็วไม่ให้หยุดตรวจมุ่งหน้าที่อำเภอวัฒนานคร
ภาพต่อไปตอนสามทุ่มครับสามทุ่มจะเป็นภาพที่ติดไฟแดงตอนกลางคืนฮะ
นี่ครับขับเข้ามาถึงจุดนี้สี่แยกไฟแดงอำเภอวัฒนานคร
ขับข้ามอำเภอเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็จัดชุดไล่ล่า
เพราะว่าท่าทีเขาไม่ยอมจอดเลยฮะจุดนี้ห่างจากบริเวณที่เขาขับแหกด่านมาเนี่ย
ประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตรนะ เจ้าหน้าที่ตัดสินใจ ยิงไปที่ยางล้อหลังของรถ
เพื่อให้รถหยุดก่อนจะเข้าไปสกัดและปิดล้อมถามว่าทำไมต้องยิงสกัด
คุณมิ้นคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่ยิงสกัดตรงแถวนี้
มันมีบางจังหวะที่เขาพยายามจะขับรถข้ามเกาะกลางถนนเพื่อพุ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
โอ้โหอันนั้นน่ากลัวมากนะคะ มีปั๊มน้ำมันอยู่แถวนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าการยิงเข้าไปที่ยางล้อหลังเนี่ยเป็นไปตามยุทธวิธีหยุดยานพาหนะ
และป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสีย ไปกันต่อครับจากสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ตัดภาพมาตอนเช้า แยกเดิมครับ แล้วก็หยุดรถปิดล้อมกันอยู่แบบนี้
คนก่อเหตุยังอยู่ในรถฮัมวี่คันนี้ครับไม่ลงจากรถ คือเก็บตัวอยู่ภายในรถ
โดยที่กระจกก็ไม่เปิด เก็บตัวนิ่ง ๆ ไม่ยอมลงจากรถเลยครับ
โมงเช้าทางรองผู้การจังหวัดสาแก้วเข้าไปพูดคุยไปเจรจาไม่เป็นผล
เบื้องต้นมีข้อมูลว่าเขาเครียดปัญหาครอบครัว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแปดโมงเช้าเห็นภาพนี้ฮะ
บรรดาเจ้าหน้าที่เอ่ยครอบครัวญาติญาติช่วยกันเกลี้ยกล่อมเจรจาจับโทรโข่งพูด
เดี๋ยวไปดูจังหวะนั้นกันหน่อยนะฮะ
คุยกันส่งภาษาเดียวกันเขาก็ไม่ยอมลงมาจากรถครับคือเก็บตัวปิดตัวเงียบอยู่ในรถอะสิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆ โอ้โห
น่ากลัวนะครับเนี่ย หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับจากแปดโมงช่วงเก้าโมงเช้าเขายอมลงจากรถแล้วครับបងយើងចរចា
พันเอกซกลงมาจากรถพร้อมกับถือปืนพกสั้น แล้วก็เดินวนไปเวียนมาแถวแถวแยกไฟแดงวัฒนานครเนี่ยฮะเดินอาดๆแบบนี้เลย
แล้วปืนเนี่ยขึ้นลำกล้องแล้วนะครับไม่ยอมคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยเวลาผ่านไปบ่ายโมงครึ่งก็ถือปืนพก แล้วก็ยืนแบบนี้
โอ้โห คุณผู้ชมครับ บ่ายสองเจ้าหน้าที่สบโอกาส ในจังหวะที่เข้าไปชาร์จตัว เดี๋ยวดูภาพตอนเข้าไปชาร์จตัวอีกครั้ง ผมให้คุณผู้ชมสังเกตดูนะ
ดูนายพันเอกซกนะฮะจังหวะนี้นะเขายืนนิ่งแล้วนะฮะและทันทีที่ชุดเฉพาะกิจเข้าไปประชิดตัวเนี่ยพอแค่เอาโล่กำบังดันไปปั๊บ
จังหวะนั้นคือตัวของนายทหารคนนี้ล้มตึงเลยนี่เขาเห็นแล้วนะว่ามีคนเข้ามาแต่เขาก็ไม่ได้ยิงนะฮะดันปุ๊บล้มปั๊บ คือร่างกายไม่ไหวแล้วอะคุณตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานน้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินเก็บตัวอยู่ในรถเป็นสิบกว่าชั่วโมงแล้วพอลงมาเนี่ยตากแดดตากลมแบบนี้คงจะมีอ่อนเพลียเหตุการณ์นี้โชคดีมากครับว่าไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายเขาไม่ได้ลั่นไกไม่ได้ยิงปืนออกไปโดนใครนะฮะหลังจากที่คุมตัวได้
ตอนประมาณบ่ายสองโมงพาตัวส่งไปโรงพยาบาลตัดภาพไปที่โรงพยาบาลหน่อยนะครับ นิ่งเลยครับอยู่ที่โรงพยาบาลคือนิ่งไม่พูดไม่จาครับ
นี่เห็นไหมนี่น่าจะเป็นน้ำขวดสองขวดแรกที่เขาได้กินนะครับหลังจากที่ก่อเหตุตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวาน
มีคนเขาบอกว่าเห็นเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยตั้งคำถามครับ เอ๊ะทำไมด่านตรวจตรงจุดนั้นเนี่ยบ้านเขาดินที่คลองหาดสระแก้วทำไมถึงขับผ่านมาได้ง่ายจังเลย
มีคอมเมนต์เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ดราม่าในโซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องเกี่ยวกับการคุมเข้ม จุดตรวจจุดสกัดจุดผ่านแดน
ไปก็ได้เพราะหลายคนก็ไม่เคยผ่านไปจุดนั้นเหมือนกันเลยงงไงว่าเอ๊ะมันสามารถขับมาพุ่งตรงมาได้แบบนี้เลย
หรือเนี่ยเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ หรือถ้ามีคำอธิบายเดี๋ยวจะได้มาอัปเดตกันนะครับ เพราะเขาบอกว่าแทบไม่มีอะไรกั้นเลยนะ
เต็มที่ก็มีคนที่ยืนอยู่ด้านขวานั่นที่ปรบมือเป็นจังหวะปบมือแล้วก็กวักมือ

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับเราตามความคืบหน้ากันต่อ
ชั่วโมงกับเหตุการณ์ระทึกและอุกอาจเห็นไหมฮะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่และได้ภาพนิ่ง
ภาพนิ่งภาพนี้ นี่เป็นภาพจุดเริ่มต้นก่อนที่เขาจะขับข้ามผ่านแดนถาวร

นี่คือบริเวณตลาดสำเภาลูนอยู่ฝั่งกัมพูชา
แล้วเห็นมอเตอร์ไซคันนั้นไหมครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
ค่ะ อา ภาพนิ่งภาพนี้มี ผู้ใหญ่สองคนและมีเด็กนั่งข้างหน้า
เห็นไหมคอเขาหันไปมองรถคันนี้ ค่ะ
สันนิษฐานว่ารถคงขับไปด้วยความเร็วมากหรือเสียงมาดังมาก
ทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เองต้องเอี้ยวคอหันไปมองนะครับ
ตกใจไงเฮ้ยทำไมขับเร็วขนาดนี้นี่ในชุมชนนะ
ในพื้นที่ตลาดขับหลุดจากตรงนี้เสร็จแล้วก็ขับฝ่าด่านชายแดนไทยเข้ามาทันทีครับ
เราไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านคนนี้เป็นคนแรกที่โพสต์คลิปเหตุการณ์
หลังจากทหารฝั่งกัมพูชาขับรถมาถึงสี่แยกอำเภอวัฒนานครที่สระแก้ว
เขาบอกกำลังจะไปเติมน้ำมันแล้วเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเขามีอาวุธปืนอยู่แล้วใช่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่ตอนนั้น ชาวบ้านอีกคนครับที่เราได้คุยกัน
อัดคลิปตอนที่เข้าจับกลุ่มพันเอกซกนายทหารฝั่งกัมพูชาที่คลั่งถือปืนสั้นเนี่ยนะฮะ

เลยออกมาดูเหตุการณ์ก็ลุ้นถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ครับ
เห็นจังหวะที่พันเอกซกขับรถปีนข้ามเกาะกลาง
พุ่งเข้าปั๊มน้ำมันที่ผมบอกไงตอนแรก
โชคดีว่ายิงสกัดล้อหลังรถได้

ก็เห็นเหตุการณ์คือเขาขี่วนตำรวจดัก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าหากไม่ยิงสกัด
เกิดเขาพุ่งเข้าไปในปั๊มไม่รู้เหมือนกันว่า
เหตุการณ์มันจะรุนแรงและบานปลายกว่านี้หรือไม่อย่างไร
เพราะตลอดสิบกว่าชั่วโมงที่เขาอยู่บนรถนะครับ
นี่คือยิงสกัดยางล้อหลังแบนแล้วนะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในรถกุมปืนไว้ตลอดฮะ
แนบชิดติดอกครับไม่ยอมนอนด้วยกระจกรถก็ไม่เปิด
คือเนี่ยฮะปิดมิดชิดทุกบานแล้วจะหายใจยังไงเนี่ย
ตาร์ทเครื่องไว้ตลอดเวลาแบบนั้นหรือเปล่า
ตอนที่เข้าไปชาร์จตัวตรวจสอบแล้วอาวุธปืนของพันเอกซกนะฮะ
กระสุนสิบเจ็ดนัดบรรจุเต็มแมกกาซีนนะครับ อยู่ครบทุกนัด ค่ะ
และขึ้นลำกล้องพร้อมยิงได้ตลอดเวลา ดีนะครับที่เขาไม่ยิง อืม

มีข้อมูลจากรองผู้การจังหวัดสาแก้วบอกว่าระหว่างพยายามเจรจาเนี่ย
ตัวของทหารฝั่งกัมพูชาพันเอกซกไม่ยอมคุยเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยโทรไปหาลูกและเมียเขามีลูกสาวให้ช่วยคุยหน่อย
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อทหารคนนี้เพิ่งจะถูกเมียบอกเลิกมาได้หนึ่งเดือน
ปัญหาผัวเมียเลิกกันครับปัญหาในครอบครัว
แล้วก็เลยเครียดขับรถข้ามแดนเข้ามาในฝั่งไทย
ไปฟังช่วงที่ลูกและเมียของเขาโทรเข้ามาเจรจาเกลี้ยกล่อมครับ
เรียกป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าสุดเสียงครับ
ตอนนี้นะครับตัวของพันเอกซกถูกคุมตัวมา
ดำเนินคดีเบื้องต้นสี่ข้อหาที่โรงพักวัฒนานคร
ก็คือจุดที่ไปสกัดจับกลุ่มได้ความผิดพรบคนเข้าเมือง
ต่อสู้ขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ ทำให้เสียทรัพย์ ប៉ាដាក់ភ្លើងចុះ
ความผิดตามพรบอาวุธปืนเดี๋ยวจะฝากขังศาลจังหวัดสาแก้วพรุ่งนี้นะครับ
เมื่อดำเนินคดีในไทยครบถ้วนแล้วก็จะส่งตัวกลับไปยังกัมพูชา
ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีการดำเนินการ
ทางคดีอาญาทางวินัยต่อไปหรือไม่อย่างไร
โชคดีมากนะครับว่าเหตุการณ์นี้ยุติลงโดยที่ไม่มีความสูญเสียใดๆเกิดขึ้นนะครับ